ในช่วงเทศกาลสงกรานที่อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสอง คนแล้ว
ก็จะเห็นนะครับว่ามากกว่าผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นและเอกวาดอร์รวมกันนะครับ
และการรณรงค์ในเรื่องของความปลอดภัยก็มีอยู่ในทุกหน้าเทศกาล
แต่ทำไมตัวเลขยังกลับสูงแล้วก็สูงที่สุดในรอบ สิบ ปี
ในเรื่องนี้เลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับ
วิเคราะห์นะครับว่านั่นก็เพราะว่าภาครัฐยังใช้กฎหมายเดิม
ส่วนประชาชนก็หาช่องทางเลี่ยงกฎหมายมากขึ้น
แทนที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมเมาแล้วขับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณดิตรัตดาวิชัยดิตครับ
ผลสรุปสถิติ เจ็ด วันอันตรายในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพัน
ของศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน
รายงานว่ามีอุบัติเหตุสะสมเกิดขึ้น สามพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ครั้ง

สามพันหกร้อยห้าสิบหก คน
และมีผู้เสียชีวิต สี่ร้อยสี่สิบสอง คน
เพิ่มสูงขึ้นจากปีที่ผ่านมาถึงร้อยละ
สาเหตุหลักของการเกิดอุบัติเหตุคือเมาสุรา
และขับรถเร็วเกินกำหนด
จากรายงานดังกล่าวทำให้ต้องกลับมาหวนคิดว่า
มาตรการของภาครัฐที่มีการรณรงค์และคุมเข้มนั้น
ยังคงใช้ได้ผลหรือไม่
นายแพทย์แท้จริงสิริพาณิชย์เลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับ
วิเคราะห์ถึงสาเหตุของยอดผู้เสียชีวิต
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่พุ่งสูง
พบว่าเป็นเพราะภาครัฐยังคงใช้มาตรการในแบบเดิม
คือเมาแล้วขับจับยึดรถ
ซึ่งหลายปีที่ผ่านมามีการบังคับใช้มาตรการอย่างเข้มงวด
แต่ยอดของผู้เสียชีวิตนั้นยังคงเพิ่มสูงขึ้น
เพราะคนยังเลือกที่จะหาช่องทางในการหลีกเลี่ยงกฎหมาย
มากกว่าการปรับพฤติกรรมของตนเอง
ยาแรงจะเป็นตัวไปกำกับพฤติกรรม
ตรงนี้สำคัญเพราะมันพิสูจน์มาแล้วทั่วโลกครับ
ว่าอุบัติเหตุจะลดได้เนี่ยเพราะการบังคับกฎหมายอย่างเข้มข้น
จริงจังและต่อเนื่องนะครับ
ถ้าทำอย่างนี้ได้แล้วประชาชนหรือคนที่ใช้รถใช้ถนนนั้น
มีความรู้สึกว่า เฮ้ยอย่างนี้ผมไม่ทำเพราะมันไม่คุ้ม
โอ้โห ปรับทีตั้งเท่านี้เชียวเหรอ อู้ติดคุกอะไรอย่างเงี้ย
แต่เดี๋ยวนี้ความรู้สึกอย่างนี้ไม่มีไง
นอกจากการบังคับใช้กฎหมายเมาแล้วขับจับยึดรถอย่างต่อเนื่องแล้ว
เลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับยังเสนออีกว่า
ควรมีการใช้บทลงโทษขั้นสูงสุดอย่างสม่ำเสมอ
เพื่อให้ผู้กระทำความผิดเกิดความหลาบจำ
ปรับเนี่ยไม่ใช่ปรับแค่เป็นพันนะเขาปรับเป็นแสนอย่างนี้
เราจะเอาอย่างนี้ไหมหรือคนที่นั่งไปกับคนเมาเนี่ยเขาก็โดนด้วย
บางประเทศที่เข้มมากๆเนี่ยมาตรการถึงขนาดที่ว่า
ถ้าคุณเมาแล้วไปขับแล้วไปเกิดอุบัติเหตุ
ร้านที่ขายให้คุณมาเนี่ยเขาตามไปเอาด้วยนะ
อย่างนี้บ้านเรามาตรการใหม่ๆอย่างนี้เรายังไม่ได้ใช้
นายแพทย์แท้จริงกล่าวต่อว่าอยากให้คนไทยหันมาใส่ใจและตระหนักรู้
ถึงการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาล
และพฤติกรรมเมาแล้วขับอาจจะไม่ใช่เรื่องของความประมาทเพียงอย่างเดียว
เพราะจำนวนผู้เสียชีวิต สี่ร้อยสี่สิบสอง คนในปีนี้
ถือเป็นการสูญเสียเทียบเท่ากับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่นานๆครั้งจะเกิดขึ้นอีกด้วย